ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะที่พายุเนี่ยเริ่มจะอ่อนกำลัง
ลงบ้างแล้วแต่ก็อย่างที่บอกว่าต้องจับตาอย่างใกล้ชิด
ละค่ะ เพราะว่าแม้ว่าชาวบ้านที่อำเภอระโนดจังหวัด
ทยอยเดินทางกลับบ้านแล้วแต่ถึงแม้จะกลับบ้านแล้ว
ถึงแม้ว่าพายุเนี่ยจะเคลื่อนตัวออกไปแล้วเขาก็ยังคงต้องเฝ้าระวัง
สถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศการ
กับคุณวัชรีดวงใสค่ะรายงานมาจากอำเภอระโนด
จังหวัดสงขลาค่ะ เชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะที่ฉันอยู่ที่บ้านท่าเข็นตะบนท่าบอล
อำเภอระโนธจังหวัดสงขลาค่ะพื้นที่ตรงนี้นะคะ
เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดในอำเภอนะคะ
เพราะว่าอยู่ติดริมทะเลค่ะแต่ว่าถึงจะเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดนะคะ
แต่ว่าผลกระทบที่ได้รับก็คือหลังคาบ้านของชาวบ้านบางส่วนนะคะ
ปลิวไปกับแรงลมเมื่อวานที่มีคลื่นลมแรงแล้วก็ซัดมานะคะ
หลังคาตรงนี้นะคะไปเกือบทั้งแถบเลยนะคะ
แล้วก็บ้านด้านบนนะคะก็มีเข้าของนะคะ
เปียกน้ำแล้วก็ชาวบ้านต้องเอาเบาะนะคะมาตากไว้ข้างนอกค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเพิ่งกลับกันมาจากศูนย์อบพยพวันนี้นะคะ
บางส่วนค่ะแล้วก็น้ำบริเวณตรงนี้นะคะ
ก็ท่วมค่ะจากเมื่อวานนะคะที่คลื่นซัดลงมาแล้วก็มีฝนตกลงมาด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับชาวบ้านที่นี่นะคะที่เพิ่งกลับกันมาจากศูนย์อพยพนะคะ
ซึ่งก็มีเด็กทารกด้วยนะคะวัยเพียงสิบเอ็ดเดือนเท่านั้นเอง
เมื่อวานจากการสอบถามพูดคุยเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็บอกว่า
บริเวณตรงนี้เนี่ยนะคะจะต้องช่วยกันอุ้มน้องนะคะ
อายุวัยสิบเอ็ดเดือนเนี่ยนะคะหนีน้ำไปด้วยเลยนะคะ
แล้วก็ไปศูนย์อพยพค่ะ ขอโทษนะคะพี่พี่สวัสดีค่ะ
กำลังให้นมกันอยู่เลยเหรอคะ นี่นะคะน้องวัยสิบเอ็ดเดือนคนนี้นะคะ
ที่จะต้องช่วยกันอพยพเมื่อวานที่มีคลื่นลมแรงใช่ไหมคะคุณพี่
ค่ะ เป็นไงคะเมื่อวานไปกันตอนไหนคะ ไปตอนเย็นห้าโมง
อุ้มตัวเล็กไปด้วยเหรอคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะเหตุการณ์ ค่ะ
ลมเยอะค่ะ ถ้า ฝนตกถ้าไม่พาไปช่วงนั้นก็ไม่รู้จะพาไปช่วงไหนอะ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
มันขึ้นตอนเย็นแหละ
พากันไปอย่างนั้นแหละแบบว่าต้องจำเป็นต้องพาไป
น้ำขึ้นก็ต้องพาไปเลยคนตกเยอะก็
ไปกลางขนเอาร่มกลางไปอย่างนี้เนอะ
แล้วตอนที่เราไปนี่เห็นบอก

หลังคา เป็นยังไงคะหลังคาที่เราไปที่ศูนย์อพยพไปที่ไหนคะ ค่ะ
หลังคาเปิดแล้วก็
ตกใจเลยค่ะ จะทำยังไงกันดีคะตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงหอบกันไปอย่างนั้นเลย
เอาไปข้างล่างเลย เราเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยไหมคะ ก็ไม่ค่อยจะบ่อยเท่าไหร่นะ
ที่ว่ามา เมื่อวานเนี่ยตอนค่ำ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมค่ะ
นอกจากชาวบ้านบริเวณตรงนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราย้อนไปดูชาวบ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ
ซึ่งอยู่ในตำบลเดียวกันค่ะต้นมะขามนะคะก็ได้ล้มนะคะหักโค้นค่ะ
มาทับบ้านเรือนของชาวบ้านนะคะบ้านเรือนที่ที่ฉันพูดถึงนะคะ
เป็นบ้านของนางเชื้อภูลแก้วอายุเจ็ดสิบสองปีชาวตำบลท่าบอลเช่นเดียวกันนะคะ
ถูกต้นมะขามอายุสี่สิบปีเนี่ยที่ปลูกไว้หักโค้นทับหลังคาบ้าน
ทำให้กระเบื้องแล้วก็บ้านเนี่ยเสียหายนะคะทั้งหน้าบ้านทั้งห้องครัวเลยนะคะ
เหตุเกิดเมื่อวานนี้ค่ะเวลาช่วงเย็นเช่นกันค่ะ
โดยนางเชื้อเล่าให้ฟังค่ะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเธออยู่กันห้าคน
แล้วก็มีผู้ป่วยด้วยหนึ่งคนนะคะช่วงที่มีลมพัดแรงต้นมะขาม
ก็ค่อยค่อยเอ็นลงแล้วก็โค้นล้มทับบ้านในที่สุดค่ะ บ้านที่เธออยู่หลังนี้นะคะ
อยู่มาประมาณหกสิบปีแล้วค่ะเคยเจอเหตุการณ์ฝนตกลมกระโชกแรง
แล้วก็พายุมาหลายครั้งแต่ไม่เคยมีเหตุการณ์ที่ต้นมะขามที่ปลูกไว้อายุหลายปีเนี่ย
โค้นทับเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะเธอยังพาดิฉันเข้าไปดูในบ้านนะคะ
ที่ได้รับผลกระทบกระเบื้องก็ปลิวนะคะกระเบื้องหลังคาปลิวหายไปบางส่วน
แล้วก็พื้นค่ะก็มีน้ำรั่วลงมาตั้งแต่เมื่อวานจนจะต้องขนทรัพย์สินไปไว้ที่ปลอดภัยค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะช่วงเช้าก็มีเจ้าหน้าที่ค่ะ
มาช่วยเคลียร์ต้นมะขามให้ออกจากหลังบ้านไปแล้วให้ออกจากหน้าบ้านไปแล้วนะคะ
แล้วก็ถ่ายภาพไว้เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยก็จะต้องเยียวยากันต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมคะบริเวณหมู่บ้านตรงนี้นะคะมีชาวบ้านอาศัยอยู่หลายหลังทีเดียวค่ะ
แล้วก็พากันอบพยพไปเมื่อวานบางส่วนก็อบพยพไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
แต่ว่าหลายคนอย่างที่บอกว่ามีเด็กทารกบ้างมีผู้สูงอายุบ้าง
ก็จะต้องอยู่ดูแลกันไปก่อนแล้วก็ประเมินสถานการณ์
สุดท้ายก็ต้องเชื่อฟังเจ้าหน้าที่นะคะที่จะต้องป้องกันแล้วก็เฝ้าระวัง
ให้เกิดเหตุการณ์ที่ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด
ก็เลยจะต้องจำเป็นไปอยู่ที่ศูนย์อพยพแล้วก็กลับมาอยู่ที่นี่
แล้วก็จะต้องรอให้น้ำเนี่ยถ้าไม่มีฝนตกลงมาอีกก็คาดว่าน่าจะเบาใจขึ้น
ใช่ไหมคะนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่จังหวัดสงขลา
ค่ะวัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
ขอบคุณคุณวัชรีด้วยนะคะก็ถือว่าน่าจะโล่งใจไปได้เปลาะหนึ่ง
เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเดินทางกลับบ้านกันได้แล้วเพียงแต่ว่ายังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
แล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยงานก็ต้องเข้าไปดูแลเยียวยากันด้วย
เพราะว่าอย่างที่เห็นว่ามีทั้งเด็กเล็กแล้วก็มีผู้สูงวัยอยู่ด้วย
แล้วฝนตกหนักต่อเนื่องมันก็สะสมไง บางทีก็ต้องระวังเรื่องของน้ำไหลหลากด้วยนะคะใช่ ค่ะ